และข่าวต่อไปอยากให้คุณจับตาดูนะคะเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับตัวเลขแล้ว
ลอตเตอรี่แม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกมาเองค่ะ
ก็ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ
ต้องบอกว่าคึกคักยาวเหยียดมาตั้งแต่วันที่สิบนะคะ
แล้วเมื่อคืนก็อย่างที่บอกไปเป็นคืนที่สี่นะคะ
อยากให้ดูตรงนี้ค่ะบรรดาพ่อค้าแม่ขายค่ะมาเปิดแผงขายอาหารคุณผู้ชม
ของกินของใช้เยอะมากจริงนะคะเรียกว่าย้อนวัย
เห็นบอกว่าพี่แจ๊คเนี่ยหมดตังค์ตั้งแต่ต้นซอยเลย

สไตล์คล้ายแบบงานวัดไหม ใช่
บรรยากาศแบบนั้นเลยค่ะเมนูเด็ดมีหลายอย่าง

หนำสำราญใช้คำนี้ได้เลยนะคะ

ดงคนดังเนี่ยเขามาเสี่ยงเซียมซีหยิบตัวลงตัวเลขเยอะแยะมากมายค่ะ
ดังนั้นนะคะเลขสวยหลายเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขเซ็มซี
เลขวันเกิดเลขอายุหรือแม้กระทั่งวันเสียชีวิตของแม่พึ่งเนี่ย

เราไปพูดคุยกับคุณเอชุติมานะคะ
คุณเอคนนี้นะคะเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่วัดทัพกระดานค่ะ
เขาบอกว่าอยู่มาสามสิบปีแล้วเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
นะคะบอกว่าคุณอย่าเมาส์
ปีนี้เลขแม่พึ่งปังมากขายดีมาก
ซึ่งเลขที่ว่านะคะเป็นชุดตัวเลขใหม่
อันประกอบไปด้วย ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม นะคะ
ตัวเลขนี่ขายเกลี้ยงแผงเลยหลายคนเอ้ยศูนย์สี่มาจากไหนพี่แจ๊กกะลีน
คือปีพศที่แม่พึ่งเนี่ยเกิด

ส่วน สิบสาม มิถุนายนเนี่ยคือวันเสียชีวิต
ส่วนเลขศูนย์สามก็เป็นความเชื่อไปด้วยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าครั้งนี้นะคะหลายคนหมายมั่นปั้นมือเลย
แม่พึ่งให้โชคแน่นอนเพราะว่าครบรอบ สามสิบ ปี
ไปฟังเสียงคอนเฟิร์มหน่อยค่ะ มีสามศูนย์และหนึ่งสาม ศูนย์สี่ด้วยค่ะพศเกิดศูนย์สี่ค่ะหมดเกลี้ยงเลยค่ะหมดเร็วมาก ตั้งแต่ยังไม่เข้างาน
แล้วค่ะศูนย์สี่ซื้อรางวัลที่นี่ก็ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งไปค่ะ ค่ะสองสองคนแล้วสองสองคนแล้วค่ะสองรอบแล้ว ค่ะมาขอแม่พึ่งแล้วได้ไปเยอะแม่พึ่งให้อยู่แล้วเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแม่พึ่งสงสาร น่าจะให้เยอะด้วย คุณผู้ชมฟังไม่ ผิดนะคะแผงของพี่เอนี่แหละค่ะ นี่ไง
เมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์ไปนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งมาสองครั้งแล้ว
คนถูกจากแผงพี่ พี่แจ๊กกะลีนได้ไปซื้อกับเขาไหมอุดหนุน จริงเคยถูกแล้วนะคะ ดิฉันไม่ได้ซื้อที่นี่นะคะดิฉันซื้อที่ไหนรู้ไหมคะ ที่ไหน
วัดภาษีเอกมัยเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะเป็นความเชื่อ
คือเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยไปทำบุญมาใช่ไหมคะแล้วก็แม่ค้าเขาบอกเนาะ
แผงนี้ปีที่แล้วถูกรางวัลที่รางวัลที่สามอะ เออเราก็ไม่รู้ว่าเราก็อุดหนุนไปแล้วนะคะ อืม
แต่ว่าส่วนตัวนะถูกไม่ถูกไม่เป็นไรแต่เป็นการเขาเรียกอะไรส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย

คุณผู้ชมอย่าพูดอย่าซูมนะคะ เพราะว่าดิฉันมีชุดตัวเลขของแม่พึ่งเยอะมาก หลากหลายเรื่องราวหลากหลายโมเมนต์นะคะ ค่ะ

เมื่อวานสารภาพเลยนะคะสิบใบถือว่าเป็นการกระจายรายได้
กรุบกริบนิดหน่อย แม่ค้าไม่ขายนะคะ
สิบใบยังซ่อนไว้ที่แผงหลังยังไม่ได้มาโชว์ข้างหน้า จะเล่าให้